บอกเลยนะว่าไม่ใช่คลั่งรักแต่เป็นคลั่งความหล่อค่ะ
สำหรับหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์คุณผู้ชมคือหนุ่มคนนี้เนี่ยนะ
เขาหล่อออร่าจริงแล้วความหล่อเขาไม่ได้มาง่ายนะ
เพราะฟิล์มบอกกับเราว่าการดูแลรูปร่างหน้าตาเนี่ย
เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับตัวเอง
ทุกวันที่ตื่นเช้าขึ้นมาฟิล์มเขาก็อยากจะดูดี
เพราะการดูดีมันเป็นยังไงล่ะมันเป็นใบเบิกทางให้มีงานมีเงินติดต่อเข้ามาไง
ทุกอย่างมันคือต้นทุนหมด

ถึงขั้นที่ประกาศเลยนะคะ
นัดคิวไปจิ้มหน้ากับหมอโอ๊ค
บนเวทีกลางงานอีเวนต์ไปเลยจ้า
คือจริงต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองอยู่แล้ว

เข้าคลินิกชอบอะไรอย่างนี้คือแบบ

ก็ไม่เยอะมากยังไม่เยอะมาก

ถ้าแซวฟิล์มว่าทำงานเหมือนร้อนเงินกันนะคะ เออ

ไม่ได้ร้อนเขาอบอุ่นอบอุ่นไปด้วยเงิน

ส่วนปัญหาเรื่องสุขภาพก่อนหน้านี้

คือเขาพยายามปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่โหมออก

กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะวูบ
เพราะโรคลมแดดหรือว่า heat stroke เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นหลายๆคนเป็นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ ก็บริษัทประกันก็โกรธแล้ว มันเกิดจากอะไรคะทำงานหนักหรือว่าเรา คือผมว่าผม
ผมเป็นคนเหมือนจะแข็งแรงอะแต่จริงๆอ่อนแอจนวันหนึ่งร่างกายมันแบบมันน็อกอะหมายถึงว่ามันทนไม่ไหวมันก็แบบไม่สามารถทำงานต่อได้มันก็ต้องเข้าโรงพยาบาล อืมค่ะช่วงนี้จะมีแบบดาราหลายคนเขาวูบเขา heat stroke เราเราเป็นห่วงตัวเองตรงนี้ไหมคะ ก็เป็นห่วง
แต่ว่าเป็นห่วงที่บ้านมากกว่าถ้าเราเป็นอะไรไปกลัวว่าจะไม่มีใครเลี้ยงดูเขา ดูเป็นห่วงที่บ้านอืม เป็นธรรมดา
เขาก็ต้องห่วงคนข้างหลังเพราะฉะนั้นต้องทำให้ร่างกายของตัวเองเนี่ยฟิตเข้าไว้แข็งแรงเข้าไว้ แข็งแรงสิงานพรีเซนเตอร์ยังรับได้อีกเกินสิบตัว